คุณผู้ชมแล้วก็ต้องตามตัวให้ได้
เพราะว่านุ่มกรุงเทพสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวภูทับเบิก
ระหว่างทางลงมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแก๊งโจเลย

คนขี่รถเขาบอกว่าเขาก็มีการสะบดไปคำหนึ่ง
ถ้าผู้โดนนะพูดคำนี้ใช่ไหม
วัยรุ่นวิ่งตามมาเมื่อกี้พูดอะไรนะแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
หนุ่มเสื้อขาวโดนแล้วโดนอีกอุตส่าห์กระเสือกกระสนขึ้นมาจากริมทาง
ยังโดนล็อกคอมายังโดนต่อยหน้าจนเงิบยังโดนเตะไปอีกอะครับ
ผู้ก่อเหตุเข้ามาหลายคนเนี่ยฮะหนุ่มคือฝั่งผู้ก่อเหตุพยายามที่จะมีเพื่อนมาห้ามแล้วก็ตามที
นะฮะเนี่ยเตะซ้ำด้วยครับเข้ามากันสองคนผู้เสียหาย

คลิปนี้เขามีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวที่ผาหัวสิงที่ลมเก่าเพชรบูรณ
เขาถ่ายเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งมกราคม
ชายเสื้อขาวโดนรุมทำร้ายอยู่ข้างทางแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว
โดนล็อกคอขึ้นมาทำร้ายต่อนะฝั่งนั้นชกหน้าชกท้ายทอยเพื่อนพยายามห้ามแล้ว
เดินลงมาจากเขาก็ชกหน้าอีกทีนึงจนหงายเงิบลงไปเตะซ้ำที่หน้าอกอีกทีหนึ่งที่หน้าอีกทีหนึ่ง
กลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายก็มีในมือเขามีอะไรสักอย่างคล้ายอาวุธด้วย
แต่มันภาพมันไกลมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะแม้เพื่อนฝั่งนั้นจะพยายามคอยห้ามแล้ว
แต่ว่าก็โดนน่วมไปแล้วแล้วคลิปก็โดนตัดไปเห็นไหมเดินกระเพกกระเพกกลับไปหาเพื่อน
ผู้โพสต์ระบุว่าวัยรุ่นใจร้อน ตอนแรกว่าจะอยู่อีกสักคืนหนึ่งคิดไปคิดมากลับดีกว่ากลัว ดีแล้ว
ไม่กล้าอยู่แล้วมันเดือดเหลือเกินนะฮะมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเก่งจุดจุดหายเลย
โอ้คนด่าเยอะเพราะเล่าแท้นะพ่อแม่เห็นคงเสียใจถ้าเป็นแบบนี้ไปสมัครเป็นทหารดีกว่า
อะไรอย่างนี้นะฮะหมาหมู่บ้างอะไรบ้างนี่มันแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่สนามมวยนะครับ
เราตามไปเจอคนที่โดนต่อยในเอเสื้อขาวนี่อายุยี่สิบสามปีเขาบอกแบบนี้ว่า
ผมมาขี่รถจักรยานยนต์มากับบีนะฮะก็บีเนี่ยเป็นคนซ้อนมาด้วยกันมาเที่ยวนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ตอนใกล้เที่ยงเขาก็มากันคือเขาเป็นพี่น้องกันนะเอกับบีเนี่ย
เดินทางมาเที่ยวกำลังจะกลับกรุงเทพมหานครระหว่างขี่ลงเขาตามเส้นทางที่คุณผู้ชมเห็น
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันจุดผู้โยนใส่ไปใส่มาบนถนนสองข้างทาง
เขาก็เลยพูดไปว่าถ้าผู้โดนนะเหมือนเขาพูดกันเองระหว่างพี่กับน้องนะ
จังหวะนั้นกระเป๋าร่วงพอดีก็เลยจอดเพื่อลงไปเก็บวัยรุ่นวิ่งตามมาถามเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เขาได้ยินไม่ทันได้ตอบก็เลยเดินรุมตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
โดนรุมเสร็จสับโดนแบบน่วมเลยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าคุณไปแจ้งตำรวจในพื้นที่เอาสิ
น่ารักมากเลยตำรวจอะ ตำรวจก็บอกบอกอย่างเงี้ยอะคนโทรแจ้งบอกเอาจะทำยังไงโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจบอกว่าให้โทรแจ้งตำรวจในพื้นที่
สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงหอบร่างช้ำเนี่ยกลับกรุงเทพมาเลยครับ
แต่ว่าคลิปนี้มีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้ก็เลยโพสต์ลงไป
อยากจะให้ตำรวจในพื้นที่คุณทำหน้าที่คุณหน่อย
วัยรุ่นกลุ่มนี้มารับโทษตามกฎหมายหน่อย
เพราะเกรงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะกระทบแหล่งท่องเที่ยว
และทำให้ภูทับเบิกเสียภาพลักษณ์ตามไปด้วย
ใช่ฮะโอ้โหเดือดจริง